นุ้ยสุจิรานะคะแน่นอนว่าเธอมีลูกเล็ก
แล้วก็มีโรงเรียนอนุบาลด้วยเธอเป็นห่วงมาก
สำหรับเรื่องโรคโควิดที่กำลังระบาดอยู่หนักตอนนี้
แล้วก็มีความกังวลในหลายอย่างเนาะ
ที่รู้กันตอนนี้แหมมันก็เพิ่มยอดผู้เสียชีวิต
เพิ่มยอดผู้ติดเชื้อกันไปทุกวันแล้ว
บอกว่าครอบครัวเธอเองพยายามดูแลและป้องกันอย่างเต็มที่ค่ะ
ด้วยการงดพาลูกไปทำกิจกรรมในที่สาธารณะ
ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงเลยถ้าเลี่ยงไม่ได้ต้องใส่แมสเพื่อป้องกันเอาไว้ก่อนค่ะ
อกจากนี้ในฐานะที่เธอเป็นผู้บริหารโรงเรียนอนุบาล
บอกเลยว่าต้องเพิ่มมาตรการในการรักษาความสะอาดของโรงเรียนมากยิ่งขึ้น
รวมไปถึงขอความร่วมมือผู้ปกครองค่ะ
ให้แจ้งสถานะตัวเองด้วยหากว่าเดินทางไปเยือนประเทศเสี่ยง
เห็นว่าที่โรงเรียนคุณนุ้ยเนี่ยขอตรวจพาสปอร์ตกันเลยนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นการอบฆ่าเชื้อจริงเรามีมาตรการอบฆ่าเชื้อห้องอยู่แล้ว
แล้วก็มีการบิ๊กครีนคือบิ๊กครีนหมายความว่าคืออบฆ่าเชื้อแล้วก็เช็ดทุกอย่าง
รวมถึงเรามีการแจกหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ

เราอาจจะให้ผู้ปกครองเนี่ยเตรียมแมสมาเองให้กับเด็ก
ตอนนี้ก็มีการตรวจพาสปอร์ตนะคะของทางผู้ปกครอง

อยู่ร่วมกับลุงป้านะอาก็เอาพาสปอร์ตลุงกับป้ามาให้ด้วย

เพื่อความปลอดภัยของสุขภาพของเด็กทุกคน
นุ้ยว่าโชคดีที่โรงเรียนนุ้ยเป็นระบบอเมริกัน
ก็เลยไม่ได้หยุดเหมือนระบบอังกฤษในช่วงกุมภาที่ผ่านมา
ก็เลยทำให้เด็กก็ไม่ได้หยุดที่จะไปเที่ยวกันนะคะ
ก็ทำให้ปลอดภัยในระดับหนึ่ง
แต่เราก็ต้องมีการตรวจคัดกรองด้วยตรงนี้ค่ะ
ก็ถือว่าเพิ่มความมั่นใจกับผู้ปกครองอีกระดับหนึ่งนะคะ
เป็นกำลังใจกับคุณนุ้ยแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะ
อย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่าเลี่ยงในที่สาธารณะเลี่ยงได้เลี่ยงเถอะค่ะ